ที่แน่ตอนนี้ไปดูที่อุบลราชธานีกันหน่อย

แต่ว่าที่เราเน้นไปที่อุบลราชธานี

เป็นปลายทางของน้ำที่จะไหลไปสู่แม่น้ำโขงนะคะ

นอกจากพวกของยางชีพต่างนานาแล้ว
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากเลยก็คือเงิน

ในการซ่อมแซมหลังจากที่น้ำลดด้วยนะคะไปติดตามความเป็นอยู่ของชาวบ้านในเช้า
วันนี้ในพื้นที่กันหน่อยนะคะคุณทัศนัยอยู่ในพื้นที่บ้านหาดสวนยา
ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ไปติดตามกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ครับ สวัสดีทั้งสามท่านและคุณ
สตูดิโอครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่
ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้เรียกว่าชุมชนบ้านสวนยาครับ
ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมวิกฤตหนักมากครับ

จริงแล้วด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นเป็นพื้นที่เป็นพื้นดินทั้งหมด
จนถึงสุดต้นไม้ที่สูงไกลบ้านหลังริมนั่นครับ
เป็นตลิ่งเพราะว่าหลังจากนั้นเป็นแม่น้ำมูลนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ถูกมวลน้ำจากแม่น้ำมูลไหลทะลักเข้ามาท่วมเต็มพื้นที่
อย่างบ้านที่เห็นข้างหลังนี้มีบ้านชั้นเดียวกับสองชั้น
ชั้นเดียวน้ำท่วมมิดหลังคาไปก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว
ชั้นสองก่อนหน้านี้น้ำก็ท่วมถึงชั้นสองและเริ่มลดลงมาบ้างแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ยังคงท่วมหนักอยู่
สภาพพื้นที่ตรงนี้ที่เห็นเปรียบเสมือนคลองแต่ไม่ใช่
ตรงนี้เป็นถนนเป็นจุดกลับรถใต้สะพานเขาเรียกว่าสะพานสองร้อยปี
ซ้ายไปเป็นจุดกลับรถเลี้ยวขวาเป็นถนนหลักเข้าหมู่บ้านแห่งนี้
แต่ตอนนี้อย่างที่เราเห็นมวลน้ำเต็มพื้นที่
แล้วประชาชนต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านแทน
แล้วกระแสน้ำคุณผู้ชมตามภาพเลย
น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวมากทีเดียวนะครับ
พายเรือต้องใช้ความชำนาญของชาวบ้าน
แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ตอนนี้ถึงแม้ว่าน้ำจะเริ่มลดลงบ้าง
แต่ว่าแน่นอนต้องใช้เวลาอีกนานนับเดือน
กว่าจะกลับเข้าไปสู่ภาวะปกตินะฮะ
แล้วก็นี่แหละครับมวลน้ำยังคงไหลทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ชาวบ้านนั้นอยู่ค่อนข้างยากลำบาก
บางส่วนไปข้างบนแล้วอยู่บนสะพงสะพานริมถนน
บางส่วนยังคงอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ใช้เรือในการเข้าออกแทนนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับคุณลุงท่านหนึ่ง

แล้วมาดูว่าสิ่งที่เขาต้องการมีอะไรบ้างนะฮะ
ตรงนี้จริงแล้วเป็นถนนแต่ว่ามันเหมือนกับว่ากลายเป็นท่าเรือไปแล้วคุณผู้ชม

เอาเรือมาจอดตรงนี้ทำอะไรครับ
ก็มาส่งครอบครัวมั่งมารับผู้โดยสารมั่งครับมารับจ้าง
ตอนนี้ในชุมชนยังมีคนอยู่กันเยอะไหม
แล้วที่ออกมาบริเวณด้านบนสะพานนี้เยอะไหมครับ
ก็จะออกมาข้างนอกนี้จะเยอะกว่าอยู่ข้างในประมาณสี่ห้าหลังคาเรือนกันนั่นเอง

ก็เป็นยังเป็นห่วงของทรัพย์สินอะไรครับ มันก็มีพวกขโมยอะไรมั่งครับ
ชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากน้ำท่วมแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เปลี่ยน เขาเรียกอะไรล่ะ กิจวัตรประจำวันก็เปลี่ยนไป
อย่างทุกอย่างครับหลายอย่างที่มันเปลี่ยน
ตอนนี้เห็นทราบว่าเรื่องของสิ่งของบริจาคบางจุดก็มีซะจนล้นเหลือเลยบางจุดก็ไม่มี
เหนือจากสิ่งของข้าวอาหารที่เราต้องการแล้วเราต้องการอะไรอีกครับคุณลุง
ก็ถ้าเป็นหลังน้ำรถจริงก็ต้องต้องการ เงินสักจำนวนนึงซ่อมแซมบ้านประมาณนี้นะครับ

อย่างสายไฟอะไรหลายอย่างที่เป็นอุปกรณ์สร้างบ้านนี่นะครับ
ก็คือเงินสำคัญที่สุดที่ชาวบ้านต้องการ

ก็เกินพอครับคิดว่าเกินพอ
อย่างของของแจกของอะไรอย่างพวกที่อยู่ข้างข้างในเนี่ยจะโอกาสจะน้อยกว่าพวกที่อยู่ข้างนอก
ใช่ไหมครับของผมอยู่อย่างเขาได้ประมาณห้าเที่ยวผมก็จะได้อยู่สองหรือหนึ่งประมาณนี้นะครับ
ยังไงก็พายเรือระวังด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะจริงแล้วตรงนี้มันเป็นบันไดลงไปเป็นถนนแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเป็นท่าเรือชั่วคราวไปแล้ว
สภาพเหมือนเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งให้ผู้ชมตามมานะครับ
อาจจะสภาพคับแคบหน่อยนะฮะชาวบ้านบางส่วนที่อยู่ในชุมชนนั้น
เขาก็ต้องอบพยพขึ้นมาเนี่ยครับอยู่บนสะพานแบบนี้นะ
เป็นเพลิงชั่วคราว มีอะไรกันก็มาทำเป็นเพลิงให้อยู่กันโดยชั่วคราวก่อน
เพราะว่าด้านล่างนั้นในบ้านนั้นมันอยู่ไม่ได้แล้วมันถูกน้ำท่วมหมดแล้ว
นะฮะเป็นแค่ไม้ไผ่ที่ขนออกมาเอาต้นไม้มาทำเป็นโครงเป็นเพลิงอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้นอกจากจะมีชาวบ้านแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงครับ
ไก่ที่เคยเลี้ยงก็ต้องอบพยพ มาอยู่บนเกาะกลางถนนที่บริเวณเชิงสะพานแห่งนี้
นะฮะเพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะจมน้ำไปแล้วนะครับอะเดี๋ยวเราพามาดูชีวิตชาวบ้านยามเช้าหน่อยว่า
เขาตื่นแล้วเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ มาฝั่งนี้นะฮะอีกจุดหนึ่ง นะครับ
นี่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอพูดคุยด้วยหน่อยครับ
จริงแล้วบ้านนี่อยู่ข้างในนี้ใช่ไหม ตอนตอนที่น้ำท่วมหนักหนักนี่เป็นยังไงบ้าง ข้างในนู้นค่ะ
เก็บของไม่ทันเลยค่ะ ตู้เย็นตู้อะไรก็ถอดไม่ทันมันมาตีสาม
ตีสามเลยใช่ไหมค่ะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไม่ไม่ไม่เคยค่ะครั้ง
อันนี้เป็นครั้งแรกที่น้ำขึ้นไวมาก แล้วความเป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ลำบาก ห้องน้ำอะไรก็ต้องไปเข้าปั๊มน้ำมันมันลำบากแบบ ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้เราต้องการอะไร ก็เยียวยาอะไรให้หน่อยเพราะว่าเสียหายหมดเลย
ค่ะ นอกจากอาหารการกินแล้วเห็นบอกว่าชาวบ้านต้องการเงินด้วยเงินสำคัญยังไงครับ
ก็มาใช้ทำซ่อมบ้านอะไรแบบนี้ มันพังหมดเลย ต้องซื้อใหม่หมด
จ้ะของใช้ก็ไม่ได้ขึ้นมาหม้ออะไรก็หมด ไม่เหลือเลย จ้ะ
อันนี้คือที่อยู่ชั่วคราวใช่ไหมผมขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะครับอยู่กันกี่คนคะเนี่ย
สี่คนค่ะ สี่คน อันนี้เขาก็เอามาให้ ขนอะไรมาได้บ้างเนี่ย
ก็ได้อันนี้ก็ของลูกเอามาให้พัดลมพัดเหล็ก ค่ะ อยู่ชั่วคราวไปก่อน
อยู่มานานแค่ไหนแล้ว ก็ จะเข้าเดือน เป็นเดือน เกือบ แล้วคิดว่าอีกนานไม่กว่าน้ำมันจะลดลงเป็นปกติ
ก็คง สิ้นเดือนก็คงจะ ก็คงจะแห้งเพราะว่ามันลงไว โอเค
ยังไงก็สู้แล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูริมถนนฝั่งนี้นิดนึงคุณผู้ชมนะฮะอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวให้ช่างภาพเดินตามมานะครับอันนี้ก็เป็นเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นจุดกลับรถแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แหละครับถนนหลักนะฮะ
แต่คุณผู้ชมดูสภาพสิฮะ เสาไฟฟ้าเนี่ยน้ำท่วมสูงจนจะถึงสายไฟอยู่แล้วนะครับ
น้ำไหลเชี่ยวมากก่อนอันนี้คือน้ำท่วมถึงชั้นสองของบ้าน
จริงจริงมันต้องเดินไปถึงสุดตลิ่งแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นผืนแม่น้ำขนาดใหญ่ไปแล้ว นะครับแล้วก็ท่วมเยอะท่วมหนักมากขนาดนี้เลยนะฮะก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ครับกว่าน้ำนั้นจะลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของชาวบ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
อยู่ในขณะนี้คุณผู้ชมครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตามกันต่อนะครับว่า
สถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะว่ายังมีคนเจ็บร้อนอีกมากมาย
โค้ทองรายงานจากชุมชนบ้านสวนยางตำบลวรินชำราบอำเภอวรินชำราบ
วัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะ ก็อยู่ยาวๆเลยล่ะ อยู่ที่ลงพื้นที่นะคะ ก็ไปตรวจสอบความเป็นอยู่ชาวบ้าน
แล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้นะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ชาวบ้านต้องการอะไรขาดเหลืออะไรมากที่สุด
เผื่อว่าเสียงนี้มันจะไปถึงคนที่เขามีอำนาจในการกระจายสิ่งของต่าง

ก็ตรงคือเสียงจะไปถึงรัฐบาลนะฮะ
ที่คุณทัศนัยลงไปพูดคุยกับชาวบ้าน
สองสิ่งที่เราเห็นก็คือ
หนึ่งเรื่องของปัจจัยหรือเงินเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ